วันนี้วันที่สิบสามสิงหาคมนะคะ
ก็เหลืออีกไม่กี่วันหลายคนจะได้ลุ้นโชคกันอีกแล้ว
เขาก็ไปตามหากันดูว่าจะไปทำบุญที่ไหน

ไม่ใช่แค่ประชาชนคนธรรมดาดารานักแสดงนักร้องเขาก็ไปเหมือนกัน
พาไปเจอกับคุณกุ้งสุธิราชอาสยามหรือกุ้งสุธิราชวงเทวันกันหน่อยนะคะ

คุณกุ้งเนี่ยไปที่วัดสว่างอารมณ์นะคะ
ที่ตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมค่ะ
ไปกราบไหว้ขอพรกับพระครูยะติธรรมนุยุทธ์

แล้วก็มีการกระซิบขอพรกับน้องก้าวกุมารเลิฟด้วย
อันนี้ชื่อเขาจริงนะดิฉันไม่ได้ไปแต่งเติมอะไร
เดี๋ยวนี้ไม่น่าเชื่อนะคะว่ากุมารก็จะชื่อคิกขุเกาหลีได้ขนาดนี้

คุณกุ้งบอกว่าช่วงวิกฤตโควิดสิบเก้าที่ผ่านมาเนี่ย
งานแสดงลดลงแบบต้องยกเลิกงานทั้งหมดในการออกแสดงเลย
แต่พอรัฐบาลเริ่มผ่อนปลนก็เลยมาขอพรจากหลวงพ่อแป๊ะ
เพราะว่าได้ยินชื่อเสียงแล้วก็เห็นว่ามีเหล่าบรรดาศิลปินหลายแขนงมาขอพรกราบไหว้
แล้วก็ประสบความสำเร็จกันไปก็เลยมาบ้าง
ตามความเชื่อที่หลายคนทำกัน
คือกระซิบข้างใบหูน้องก้าวแล้วก็อธิษฐานนำไปเสี่ยงโชค

คุณกุ้งไม่ได้โชว์ให้ดูนะคะว่าได้เลขอะไร
บอกแค่ว่าถ้าพูดไปเดี๋ยวเลขจะเคลื่อนนะคะ
อยากรู้ว่าเลขอะไรก็ลองไปเดินดูตามแผงลอตเตอรี่ก็แล้วกัน
เพราะคุณกุ้งก็จะไปซื้อแผงลอตเตอรี่ในวัดนั่นแหละ
ทิ้งท้ายไว้ด้วยนะคะว่าถ้าถูกรางวัลใหญ่
จะนำลิเกชุดใหญ่มาแสดงให้ชมฟรีเป็นการแก้บนด้วยค่ะ
เสียดายคุณกุ้งไม่ได้กระซิบบอกมา